ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวดีของสมาชิกแก๊งนางฟ้า
เฉลยกันแล้วนะคะว่าคุณแม่คนล่าสุดเบอร์ล่าสุดเป็นใคร
ก็คือคุณแอนอลิชานั่นเองนะคะนี่ท้องสองแล้วนะจ๊ะ
มาพร้อมน้องริชาแล้วก็พ่อภูริด้วยแสดงความยินดีกับครอบครัวฮิรัญพฤกษ์ด้วยนะคะ
คุณแอนเนี่ยตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วนะคะคุณพ่อภูริเขาได้โพสต์ภาพลูกสาวคนโต
น้องริชาเนี่ยถือภาพผลอันตราสาวของคุณแม่เอาไว้พร้อมกับแคปชั่นว่า
ริชาเป็นพี่สาวแล้วนะคะลงในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
บรรดาชาวโซเชียลอย่างพวกเรานี้นะคะก็ไปร่วมยินดีกันยกใหญ่เลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเฉลยแล้วนะคะว่าใครคือคนต่อไปในแก๊งนางฟ้าที่ท้องต่อจากสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณนั่นเองจ้ะ
งานนี้ปิดจ๊อปไม่ต้องไปลุ้นคนอื่นแล้วนะคะ
แก๊งนี้เขาก็ท้องกันไล่ติดกันมาเลยนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะลูกจะได้โตทันไล่เป็นเพื่อนเล่นกันด้วยค่ะ